เรื่องของการตั้งด่านตรวจของตำรวจนะฮะวันนี้มีหลายเรื่องมีหลายคดี
การเมืองนี้ก็มีความเคลื่อนไหวให้เลือดลมมันสูบฉีด
แต่ว่าหัวใจใครจะพองโตหรือว่าหัวใจจะวายก็อีกเรื่องหนึ่งนะ

พักภูมิใจไทยเนี่ยคุณอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักบอกว่ายี่สิบพฤษภา
เดี๋ยวภูมิใจไทยประกาศแน่ว่าตกลงเรื่องจับคั่วรัฐบาลเนี่ยภูมิใจไทยจะเอายังไง
แต่สิบเอ็ดพักการเมืองที่ได้พักละหนึ่งที่นั่งสอสอบัญชีรายชื่อประกาศแล้ววันนี้นะคะ
เดี๋ยวติดตามกันในช่วงท้ายค่ะ ก็แลกเปลี่ยนกันไว้นะครับทางช่องทางต่างๆนะฮะ เริ่มต้นวันนี้ด้วยเรื่องความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่
เมื่อวานนี้ท่านก็เห็นคลิปไปแล้ว คลิปเนี่ยความยาวสองนาทีนะฮะมีผู้ชายคนหนึ่งอ้างว่าเป็นทนายความไปเจอด่านตรวจของจราจรกลาง ค่ะ
ไม่ยอมเป่าแล้วก็มีการถกเถียงกับเจ้าหน้าที่
เดี๋ยวเล่าให้ฟังฮะ เราจะรีบไปเรามีงานอยู่เราไม่ได้เราไม่ได้ พี่ก็ต้องพี่ต้องให้ความร่วมมือกับให้เกียรติผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยสิพี่ไม่ใช่แบบพี่ ไม่ใช่เราพูดดีๆอยู่แล้วเมื่อกี้เนี่ยคุณจะอุ้มผมอะ ผมไม่ได้อุ้มพี่ไม่ให้ความร่วมมือแล้วพี่ก็โวยวาย พี่พี่ งั้นพี่เชิญ เชิญเชิญพี่โต๊ะเชิญพี่โต๊ะ เอาไหม ให้ความเราเขาแจ้งข้อหามาจ้างเลย ไปเสร็จแล้ว

ผมก็ไม่คุยอะเดี๋ยวคุณจะตรวจใครก็ผมจะรออยู่เนี่ยรอดูทุกคนอยู่ งั้นพี่ผมต้อง
ต้อง จับมาเลย ต้องจับกลุ่มตัวพี่นะ เออจับมาเลย
นะครับ เออผมประกันตัวเลยผมจะฟ้องคุณด้วยบอก ครับเชิญครับ
เอาสิไม่งั้นตักให้กูจะรออยู่เงี้ย เชิญให้ความร่วมมือนะ ผม
มาเลยมึงอะไอ้สันดานคุยกันดีๆไม่รู้เรื่อง หน่อยพี่นะผมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ รู้
พี่ยืนยันนะว่าพี่จะไม่เป่า ขอจับจับ

เชิญเดี๋ยวขออนุญาตเชิญโต๊ะทำเอกสารนะครับ

พี่ไม่ยอมเก็บวัดนะ พี่ไปยุ่งอะไรกับเขาเขานะ ผมเป็นทนายความที่ติดอยู่ถ้าจ้างผมได้ ครับครับ ไอ้หามจะมาค้าความอะไรกับกูเนี่ย ไปเชิญ

ผมไม่ได้จับตัวพี่โดนจับกุมข้อหา เออจับ
เลยไม่เป็นไรแจ้งมาเถอะ

ไปเลย เชิญนะพี่

ไม่พี่พี่ก็ต้องให้ความร่วมมือในการนั่งนั่ง ผมปฏิเสธอะ

ต้องไปครับเป็นเป็นไอ้นี่นะครับพี่ไม่ไป

เมื่อวานเราเห็นคลิป
ผู้ชายคนนี้ก็คือเมาแล้วขับ เพราะคุณไม่เป่าเครื่องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ย
ก็ถือว่าคุณเมานะฮะตามกฎหมายใหม่นะฮะมีโทษเท่ากับพวกเมาแล้วก็ขับเลยนะครับ
และข้อหาขัดขืนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน
ใช่ค่ะซึ่งตำรวจบอกว่าก็แจ้งข้อหาเพิ่มในเรื่องของการดูหมินเจ้าพนักงาน
เพราะว่าพูดจาหยาบคายให้ของลับ พูดแรงกับเจ้าหน้าที่
ไปด่าไปว่าตำรวจเขาเลยอะแต่ผู้ชายคนนี้ซึ่งก็ได้ประกันตัวไปนะ นะ ค่ะ
ก็แจ้งข้อหาเจ้าพนักงานเอาไว้เหมือนกัน ใช่ขู่เอาไว้แล้วในคลิปบอกว่าจะแจ้งความเอาผิดเจ้าพนักงานด้วย
เหมือนในคลิปอ้างว่ามาโดนตัวเขามาจับเขาอะไรแบบนี้
เมื่อวานตำรวจบอกว่าแจ้งข้อหาอะไรทำร้ายร่างกายใช่ไหมอ่า
เพราะบอกว่าไปอุ้มเขาลงมาจากรถอะไรพวกนี้นะครับ
วันนี้ล่าสุดนะฮะ
เขาไปตั้งด่านตรวจในพื้นที่ของสอนอตลิ่งชัน
ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนตามปกติอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ยืนยันว่าตำรวจชุดปฏิบัติงานทำตามหน้าที่อย่างเหมาะสม
ทำตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมาย
แม้จะมีผู้อ้างตัวและไม่ยอมปฏิบัติตาม
ที่เจ้าหน้าที่จะต้องทำงาน
ซึ่งวันนี้ได้สั่งการให้ตำรวจชุดปฏิบัติหน้าที่
เข้าไปพบพนักงานสอบสวนสนตลิ่งชัน
และนำคลิปต่างไปมอบให้เป็นหลักฐาน
พร้อมกับแจ้งข้อหาผู้ชายในคลิปเพิ่มนะฮะ

ตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาคือ
หมินเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
เนื่องจากในคลิปเห็นชัดเจนว่า
มีการพูดจาหยาบคายใส่เจ้าหน้าที่ พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำเบื้องต้นนะครับพร้อมกับ มอบคลิปวิดีโอหลักฐานให้กับทางร้อยเวรไปแล้วนะครับก็สรุปตามนั้นครับโดนน่าจะสองข้อหาในเรื่องของขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน กับดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่นะแต่ทราบว่าเขาก็ มีการ
จะฟ้องตำรวจที่แบบหน้าที่
ว่าไป ทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ไปกระทำการรุนแรงอะไรของเขาเนี่ย

เนื่องจากเจ้าหน้าที่เองก็ต้องปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องปฏิบัติอย่างถูกต้องเช่นกัน

อย่างเช่นสงสัยว่าคันนี้

ถ้าเรียกตรวจแล้วพบความผิดปกติ

แต่ถ้าท่านคิดว่าท่านไม่ได้ดื่มสุราไม่ได้เมาแล้วขับ

ถ้าไม่ผิดก็ไม่มีปัญหาอะไร

ทีนี้ค่ะจากคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ผู้ชายที่อยู่ในคลิปก็อ้างตัวว่าเป็น

ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบว่าเป็นทนายความจริงหรือเปล่า

อุปนายกฝ่ายต่างประเทศสภาธนายความ

ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมีสาเหตุมาจากอะไร

แต่ก็ต้องดูว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไร

ว่าเป็นทนายความจริงหรือเปล่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะถ้าเป็นทนายความจริง

ก็จะมีการดำเนินการลงโทษ

รวมไปถึงห้ามเป็นทนายความ

และสุดท้ายเพิกถอนการเป็นทนายความ

เพราะถ้าเป็นทนายความจริง

ยิ่งเป็นเรื่องที่มันไม่สมควร

ยิ่งต้องเคารพกฎหมายนะคะ
ถ้าบุคคลในภาพนั้นเป็นทนายความนะครับ
ทนายความมีบรรยาทในการควบคุม
จริยธรรมจรรยาบรรณทนายความซึ่งซึ่งก็ค่อนข้างที่จะให้เป็นมาตรฐานที่
ในฐานะเป็นผู้รู้กฎหมายเพราะฉะนั้นก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย
การกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมาย หรือว่าการกระทำที่เขาเรียกว่าประพฤติตนเสื่อมเสีย
ต่อวิชาชีพ ตรงนี้อาจจะมีความผิดตามพรบทนายความได้
เพียงแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ทราบส่วนโทษทาง เรามีโทษนะครับ
พรบทนายความเนี่ยก็จะมีโทษอยู่สามขั้นตอนสามสถานก็คือหนึ่ง
ก็คือภาคทันกรณีที่โทษไม่สูงนัก
ก็คือห้ามเป็นทนายความไม่เกินสามปีหรือถ้าโทษที่สูงที่สุด
ความผิดหนักที่สุดก็คือลบชื่อออกจากการเป็นทนายความ
ที่รู้กฎหมายไม่จะวิชาชีพใดที่รู้กฎหมายที่ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายเนี่ยนะ
เมื่อทราบกฎหมายมากกว่าเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณก็ควรที่เคารพกฎหมายมากกว่าคนปกติสามัญอยู่แล้ว
แต่เดี๋ยวอีกไม่นานผมว่าเดี๋ยวก็รู้ว่าใช่ทนายความหรือเปล่า นะคะ
เพราะว่าตำรวจเขาแจ้งข้อหาเพิ่มเนี่ยก็ต้องมารับทราบข้อกล่าวหา

ขณะที่พลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่นผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
ได้รับรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วหลังจากนี้พนักงานสอบสวนสนตลิ่งชัน
มาสอบปากคำเพิ่มเติม
ส่วนที่มีการแจ้งความกลับเจ้าหน้าที่ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ตามกฎหมาย
ค่ะ พบชนก็ฝากถึงประชาชน
ก็เหมือนกับที่ผู้บังคับการจราจรบอกนะฮะ
การตั้งด่านตรวจของเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ขอให้ช่วยปฏิบัติตามด้วยยืนยันว่า ไม่มีการกลั่นแกล้งแน่นอน
ถ้าท่านต้องเจอด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ ถ้าตรวจวัดเจอก็ต้องถูกดำเนินคดีถ้าไม่ถึงก็ไม่ถึง
ค่ะ นะคะก็ชัดเจนค่ะเรื่องจริงล่ะค่ะคนที่รู้กฎหมายยิ่งจะต้องเคารพกฎหมายนะคะ